เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบรามยาเสพติด
เขาปฏิบัติการก็คือเตรียมที่จะไปล่อซื้อยาเสพติด
จริงแล้วคู่กรณีจะต้องเป็นผู้ต้องหา
ก็คือคนที่ขายาเสพติดหรือคนที่เสพถูกไหมคะ

กลับกลายเป็นประชาชนคนทั่วไปที่ใช้รถใช้ถนนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างที่ตำรวจเขาจะออกปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติด
ปรากฏว่าคือมีมอเตอร์ไซค์ขับมา
เคาะประตูรถเคาะกระจกรถ

มันเบือ น้องเยาเป็นเบือ น้องเยาเป็นเบือไม่ต้องติดกล้องพี่ทำงานอยู่ นึงอะเดี๋ยวผมว่าลงมาตั้งเฉยๆแล้วก็ใส่อะ ถึงได้ถึงน้องทำท่าปนนั้นน่ะ พี่ทำงานอยู่นะ เออยอดรักทอง ขอโทษน้องขอโทษ ตั้มไปเลยฮะเดี๋ยว พอแล้ว พอเลย พี่
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิป

เขาขับมอเตอร์ไซค์มาตามท้องถนน
แล้วเขาไปเคาะกระจกรถของตำรวจ
ที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยในรถยนต์เนี่ยนะ

พี่ทำงานอยู่น้องก็คือทำงานอยู่

ว่าตำรวจเนี่ยนะตำรวจก็พยายามชี้แจงว่าผมทำงานอยู่

แต่เขาก็ไม่ไหวไม่ยอมไปสักทีค่ะ
ตำรวจก็เลยถามกลับไปว่าจะเอาสักข้อหาไหม

ก็เลยถามว่าจะให้ข้อหาอะไรอะ

โกรธมากกว่าเดิมด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์
ขณะที่เจ้าหน้าที่เขากำลังขับรถค่ะ
ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติด
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีการไปสืบทราบ
ว่าเดี๋ยวจะมีการส่งยากันนะคะ

ขณะที่กำลังขับรถมาตามเส้นทาง

อายุสักประมาณยี่สิบปีลงมาจากมอเตอร์ไซค์

คุณมาขับรถปาดหน้าผม

กระจกลดลง

ก็เอ่ยคำขอโทษออกไปก่อนเลยนะคะ

และพยายามชี้แจงนะว่าเขาเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่
แต่ด้วยท่าทีของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายหัวร้อนนะตำรวจ ก็เลยถามกลับว่าเนี่ย
มันไม่จบสักทีผมกำลังจะไปทำงาน
จะเอายังไงว่ามาโต้กันไปโต้กันมาสักพักค่ะ
ตำรวจก็เลยถามว่าจะเอาสักข้อหาไหม

แล้วมันเป็นหน้าที่ที่เร่งด่วนจริง
ผู้ชายเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยของขึ้นหันมากลับว่า

ถามกลับว่าจะแจ้งข้อหาอะไร
แล้วก็ชี้หน้าถามถามชื่อตำรวจนะ ลักษณะคือก้าวร้าวเลยล่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องจอดรถแล้วก็ลงไปเคลียร์ทำความเข้าใจ
รวมทั้งไปตรวจค้นในตัวแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ผู้ชายคนนี้ขับมา
แต่ปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ระหว่างนั้นผู้ชายคนนี้แหมอารมณ์ก็ของขึ้นนะ
ยังไม่จบค่ะยังมีอารมณ์บางช่วงบางตอน

ว่าถึงยกตำรวจมาทั้งโรงพักก็ไม่กลัว
พูดเหมือนกับว่าเขาโกหกว่าเป็นตำรวจ
ลักษณะคือพูดจาท้าทายค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจยอมขอโทษ
บอกว่าถ้าเกิดว่าผมไปขับรถปาดหน้าคุณ

เพราะว่ากำลังจะเดินทางไปล่อซื้อยาเสพติด
แล้วก็ใกล้ถึงเวลานัดหมายที่จะส่งของกันแล้วด้วย
ชายคนนี้ก็เลยลักษณะเหมือนท่าทีเริ่มอ่อนลง
แต่ก็ยังไม่พอใจตำรวจอยู่ดีนะคะ
พูดจาต่อว่าอีกหลายคำอีกหลายครั้ง
แต่ด้วยความที่ตำรวจตอนนั้นเขาบอกว่ารีบไป
ค่ะ ก็ก็เลยต้องจบนะแล้วก็แยกย้ายกันไป
สุดท้ายก็ผู้ชายคนนี้ก็ยอมจบไปโดยดี ค่ะ